อกหักผิดหวังเสียใจเพราะ

ผมก็ทุ่มทั้งตัวทั้งใจ
ในการที่จะพยายามที่จะประคับประคองให้ประชาธิปไตยไปได้

ทำไมถึงคาดเดาอยู่แล้วว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น
เพราะว่าผมสนใจในทฤษฎีเกม
เกมการเมืองโดยเฉพาะอย่างยิ่งไปเล่นในเกมที่เผด็จการเขียน
ด้วยการจับสวยัดเข้ามาในรัฐมนูล

มันคือกลไกที่มีพิษสงฆ์ต่อประชาธิปไตยอย่างยิ่ง

แล้วผมก็รู้ด้วยว่าในที่สุดมันก็จะมาโยงกับเรื่อง

ผมถึงยืนพูดบนเวทีดีเบตทุกเวที
แล้วผมเชื่อว่าผมพูดมากกว่าพักเพื่อไทยทั้งพักรวมกัน
ในเรื่องการให้ความเป็นธรรมกับอดีตนายกทักษิณ

เขาไม่ได้ต้องการที่จะกลับมามีอำนาจอะไรทั้งสิ้น
แต่ต้องการที่จะได้รับสิทธิ์ในฐานะคนไทย

กลับมาอยู่กับลูกหลานในประเทศบ้านเกิดเมืองนอน

แต่ว่าคนที่ไปเชียร์ไปปั้น
ไปบอกว่าให้ดำเนินการแบบนู้นแบบนี้เพื่อให้ได้กลับมาเนี่ย
มันเป็นกระบวนการที่เราจะอาจจะได้กลับมา
แต่เราอาจจะต้องเอาประชาธิปไตยไปเทรด

เพราะว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยทุกวันนี้
คนบอกว่าเดี๋ยวจะไปรวมกับพรรคนู้นผมบอกเลยว่า ก็รู้อยู่แล้วล่ะเมื่อไม่ให้คุณพิธาแล้วก็เชื่ออยู่แล้วล่ะว่าถึงเวลาก็จะไม่ได้ แล้วก็เป็นก้าวไกลขอโทษเป็นเพื่อไทยคนใดคนหนึ่งในสามคน และเราออกมาพูดแบบนี้เนี่ยถ้าเขาเป็นแกนนำในจัดตั้งจัดตั้งรัฐบาลเขา
ไม่ได้เอาผมเข้าไปร่วมหมายถึงตัวผมนะไม่ได้หมายถึงพักนะ

เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงไม่ได้รู้สึกอะไรเลยไง
แต่ส่วนของก้าวไกลเนี่ยภาระเขาเยอะกว่าเยอะ
เพราะประชาชนมอบหมายประชาชนคาดหวัง

แล้วถึงเวลาพอมาหักกันแบบนี้ก็จะเป็นบ้าง
แต่ผมก็เชื่อว่าวัตถุประสงค์จริงเขาไม่ได้ต้องการที่จะเข้าไปสู่อำนาจ

อยากทำในสิ่งที่ถูกต้องให้กับบ้านเกิดเมืองนอนแค่นั้นเอง
คุณสิทธาบอกว่ามองมองออกว่ามันจะมีเรื่องของคุณทักษิณเข้ามาด้วยถ้า
ถ้าเพื่อไทยกับก้าวไกลเป็นรัฐบาลด้วยกันแล้วคุณทักษิณกลับบ้านไม่ได้เหรอ

แล้วทำไมทำไมมันถึงไม่เกิดขึ้น
เพราะว่าการตัดสินใจก็จะมีผู้ตัดสินใจ
ซึ่งก็อาจจะเป็นตัวบุคคล

ถ้าพูดในธรรมนองนี้แล้วก็ผลักดันไปในแนวทางนี้เนี่ย

แต่เวลาทำไปทำอีกอย่างหนึ่งแล้วเดิมพันด้วยการลาออก
ซึ่งมันไม่ได้มีน้ำหนักอะไรเลยกับการลาออกของหัวหน้าพัก

ประชาชนไม่ได้ให้ความสำคัญไม่ได้ให้ความน้ำหนักคุณแล้ว

แต่สิ่งที่เขาเสียไปคือคะแนนสิบล้านคะแนน

ตรงนี้ต่างหากที่คุณไม่ยอมทำแล้วเขารู้สึกสูญเสีย
คือถ้าเกิดว่าเพื่อไทยจับกับก้าวไกล

ไม่สะดวกสบายกว่ากับการจับ

เช่นตั้งคอตสมาตรวจสอบคดี
หรือว่าองค์กรอิสระต่าง

ผมก็จึงบอกว่าอะไรที่เป็นผลพวงของพระเด็จการที่ทำเอาไว้
แทนที่จะไปนิรโทษกรรมก็เอากลับมาว่าคุณสามารถจะอุทธรณ์
แล้วจับมาขึ้นสามศาลในกระบวนการยุติธรรมที่ทั้งโลกยอมรับ
คุณทักษิณสามารถจะถ้าเกิดกฎหมายอันนี้ผ่าน
ซึ่งทางก้าวไกลผมก็เชื่อว่ามันเป็นการให้ความเป็นธรรม

ถ้ากฎหมายนี้ผ่านคุณทักษิณสามารถที่จะยื่นเรื่องอุทธรณ์ได้
จับมาขึ้นสามศาลการจะได้ประกันตัวไม่ประกันตัวอยู่ที่ศาล
ทีนี้ผมถามว่าโดยตักกะของสารที่จะพิจารณาเนี่ย

แต่ผมใช้คำว่าลีภัยทางการเมือง

ถ้าเกิดท่านยื่นเจตจำนงว่าจะกลับมา

ก็บอกว่าก็คุณอยู่เมืองนอกมาสิบปีแล้วคุณกลับมาเพื่อสู้คดี

แต่อันนี้โมเดลคุณสิทธาเนี่ยมันต้องใช้เวลา

กว่ากฎหมายจะผ่านจะอะไรจะผ่านขั้นตอนต่าง
มาอย่างเท่กว่าเยอะที่บอกจะกลับอย่างเท่เนี่ย

ถึงบอกว่า แต่วันนี้ก็เลื่อนไปอีกนะมีข่าวว่าเลื่อนไปอีก

ฝ่ายประชาธิปไตยยิ่งยิ่งถดถอยลง โหวตนายกก็เลื่อนไปอีก

สวสองร้อยห้าสิบคนหรือคั่วรัฐบาลเดิมเนี่ย

เขาต้องการบิ๊กตู่บิ๊กป้อมคุณอนุทินทั้งนั้นแหละ
แล้วพอถึงเวลาคุณมาแตกแยกกับก้าวไกลเนี่ย

สวสองร้อยห้าสิบคนมีน้ำหนักมากที่สุด

คุณแข็งแกร่งและประชาชนเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กให้
ตอนนี้คุณทุบผนังทองแดงกำแพงเหล็กของตัวเอง

เขาสามารถจะพลิกลิ้นกลับคำเสนอ

กลายเป็นว่าถูกกลไกของประเด็จการควบคุมได้หมดทุกอย่าง

ความจริงวันนี้ทางเพื่อไทยก็บอกว่าบ่ายสามจะแถลงว่าขั้วรัฐบาลใหม่ของเขาเนี่ย
หลังจากแยกกับก้าวไกลมาจะมีใครอะไรยังไงบ้างก็เลื่อนไปด้วยนะฮะเลื่อนตามการโหวตนายกไป ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิด
กับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ
และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง